คู่ที่ตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้ยมันอิรุงตุงนังหลายต่อหลายคู่เหลือเกิน
คู่แรกเคลียร์จบไปมีคู่ที่สองเกิดขึ้นอีกแล้ว
สำหรับกรณีการเลิกรากันของคนในวงการบันเทิงคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าต่อให้กระแสข่าวมันจะถาถมเข้ามามากมายขนาดไหน
แต่ว่าสองดาราดังเขามีการส่งกำลังใจให้กันและกัน

ที่เข้ามาบอกให้พี่สาวคนสวยอย่างเมพิชชนาธิ์สู้
สู้ในวันที่เธอประกาศเลิกรากับแฟนหนุ่มนักเตะนะคะ
มาล่าสุดช่วงที่ข่าวของก๊อฟกำลังมาแรง
พี่เมย์คนสวยก็เข้ามาคอมเมนต์
สู้นะน้องให้กำลังใจก๊อฟเช่นเดียวกันนะคะ
เขาก็ให้กำลังใจกันในฐานะพี่น้องร่วมวงการ

แต่ที่น่าจะต้องโฟกัสกันแบบด่วนเลยค่ะ

เข้าไปสอดส่องความเคลื่อนไหวของสาวเมย์

โพสต์ภาพตัวเองถี่ขึ้นในช่วง สองสาม วันมานี้เนี่ยนะคะ

และที่ทำเอากองเชียร์หัวใจตุบตับพองโตกันขึ้นมาอีกครั้ง

นี่ไงนี่ไงแหม
ยังไงอยู่ทำไมเจถึงเข้ามากดไลค์ด้วย
ตั้งแต่มีข่าวการเลิกรากันขึ้นมา
แต่พอแฟนเนี่ยเข้ามาเห็นว่าเจแอบมากดไลค์เนี่ย

ที่อยากลุ้นเหลือเกินว่าอาจจะมีรีเทิร์นหรือเปล่าสำหรับคู่
เพราะว่าแฟนเขาก็เชียร์เขาก็ลุ้นกันอยู่แล้วอะนะ

ที่อยู่เคียงข้างก็คือเหล่าพี่น้องร่วมกวน
โดยเฉพาะซุปตาตัวแม่แม่อ้ำพัชราภา
ก็ถึงกับเนี่ยค่ะคุณอ้าแขนต้อนรับเม

ไปดูคลิปน่ารักของแม่อ้ำกันหน่อยค่ะ
เป็นยังไงเป็นโมเมนต์น่ารักพี่กอดน้อง
Welcome welcome อีกรอบหนึ่งก็แล้วกัน ก็คือน่ารักน่ารักเป็นแบบเออ มีเพื่อนโสดแล้ว
เพื่อนก็อยู่เคียงข้างกันอย่างนี้แหละตลอดเวลานะคะ
อกจากจะรวมตัวเฉพาะกิจให้กำลังใจกันและกันแล้ว
ดูท่าวันนี้สาวเมย์จะยิ้มออกมากขึ้นด้วยนะคุณผู้ชม

แล้วก็คำแนะนำที่ให้น้องเมย์เนี่ย
ว่าจะทำยังไงที่จะไม่ต้องโสดอีกต่อไป
ยังไงคะ วันนี้ตกลงอยู่ด้วยกันใช่ไหมคะ ก็ไม่ได้อยากอยู่หรอกนะ สรุปหนิงก็ไม่ได้เงินใครเลยใช่ไหม พี่หนิงไม่เกี่ยวอยู่แล้ว พี่หนิงไม่เกี่ยว ไม่แต่ถ้า
ฉันจะได้อะไรจากใครบ้างอะ ฉันจะได้อะไรจากใครคือหมายถึงว่าถ้าเราไปก่อนสมมติเธอไปอะเธอต้อง จ่ายเงิน ฮะ พี่ไม่ควร ได้อะไรตอนเนี้ยตอนเนี้ยตอนเนี้ยเอาเงินให้ผู้ชายก็ต้องทำเอาเงินให้ผู้ชายก็ต้องทำ เราอะต้องสร้างเงินเยอะๆ ต้องเท้าความกันก่อนว่าจริงๆแล้วแก๊งเนี้ย

ถ้าเกิดใครแต่งงานก่อนคนนั้นจะต้องจ่ายเงินให้เพื่อน

ซึ่งตอนแรกเนี่ยเมพิชชนาธิ์ก็มีทีท่าว่า
จะเสียตังค์เพื่อนก็ดีอกดีใจ

เปเททุ่มกระเป๋านะจ๊ะ